ที่ตราดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรรู้ไหมเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาต้องเอาเรือเรือของทัพเรือเนี่ยนะคะไปช่วย
ไปช่วยคนที่ต้องรีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขามีอาการชักเกร็ง
ไปช่วยจากที่เกาะกูดข้ามไปส่งที่ฝั่งเดี๋ยวดูวินาทีนี้หน่อยค่ะ

ต้องเอาเรือเข้าไปช่วยเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วดูสิทุลักทุเลเลยอะ

มืดด้วยนะคะนี่เมื่อตอนสองทุ่มค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะญาติบอกว่าให้ช่วยหน่อยเถอะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการเอาเรือต่อสองสองเจ็ดของทัพเรือภาคที่หนึ่งอะค่ะ

ผู้ป่วยฉุกเฉินคนนี้คือนายเอกชัยเกษีอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ
เขาอยู่ที่เกาะกูดจังหวัดตราด
เพราะว่าตัวนายเอกชัยเนี่ยชักเกร็งหลายครั้งและอาการค่อนข้างหนักเลยค่ะ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ดังนั้นพอมีการประสานมามีการแจ้งมานะคะ
ทางด้านผู้บังคับการเรือต่อสอง
ว่าที่ร้อยเอกระพีพงศ์สุพัฒนธรรม

ก็รีบเอาเรือออกจากท่าเทียบเรืออเนกประสงค์อำเภอคลองใหญ่นะคะ

แล้วก็เทียบท่าที่สะพานบ้านอ่าวสลัก
เอาตัวผู้ป่วยคือนายเอกชัยลงเรือ
ข้ามฟากมาถึงสะพานอเนกประสงค์อำเภอคลองใหญ่
ส่งบนฝั่งแล้วก็ขึ้นรถกู้ชีพ
ส่งต่อโรงพยาบาลคลองใหญ่ค่ะ
ไปคุยกับญาติของนายเอกชัยนะคะ

ทัพเรือช่วยนำตัวนายเอกชัยส่งโรงพยาบาลได้ทัน

ฝนตกหนักต่อเนื่องด้วย
แล้วถามว่านายเอกชัยที่มีอาการชักเกร็งติดต่อกันหลายครั้งตอนนี้เป็นยังไง
อาการนายเอกชัยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือประชาชนด้วยค่ะ
ตราดมันมีพื้นที่ท่องเที่ยวคือเกาะช้างนะคุณนะ

อ่วมสิคะเพราะว่าฝนมันตกหลายชั่วโมง
นี่นักข่าวของเราไปสำรวจดูนะคุณตอนตีสามอะน้ำป่าหลากค่ะ
น้ำเนี่ยมันมาจากเทือกเขาในพื้นที่บางเบ้าที่เกาะช้างใต้ค่ะ
น้ำป่าที่รอการระบายลงสู่ทะเลก็ล้นเข้าท่วมถนนแบบนี้
คุณผู้ชมโอ้โหตอนเสียงน้ำป่ามาก็น่ากลัวนะ
มีเสียงใช่ไหมฮะน้ำป่ามันแรงมากครับคุณฮะ

ไปสร้างความเสียหายให้โรงแรมทั้งหมดเลยนะครับ

คนที่ไลฟ์บอกสร้างความเสีย หายให้กับ โรงแรม รีสอร์ทที่พักนะคุณนะ พื้นที่หมู่ที่หนึ่ง บ้าน วังเบ้านะครับ
ใช่ค่ะนี่บางจุดนะน้ำท่วมประมาณสักครึ่งเมตรนะคะ

แล้วก็ไปท่วมพวกบ้านเรือนชาวบ้านชุมชนเขานอกชุมชนใบลาน
ชุมชนโลลี่บีชนะคะซึ่งทำให้ชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อน
เพราะว่าขนของขึ้นที่สูงไม่ทัน

ฝนก็ยังตกมาค่ะน้ำป่าก็ไหลลงมาจากเทือกเขา

แล้วก็ระบายลงสู่ทะเลไม่ทันมาท่วมถนนต่ำเนี่ยนะคะ
ซึ่งดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้เส้นโลลี่บีช
ใบลานบ้านบางเบ้าเนี่ยต้องระมัดระวังด้วย
หรืออาจจะใช้ เส้นทาง อื่นก่อนจนกว่า สถานการณ์จะคลี่คลายที่เป็น พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับพื้นที่เศรษฐกิจ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมชมข่าวของเราอยู่เนี่ยนะคะ
รายงานมาหน่อยค่ะที่ตราดสภาพตอนนี้เป็นยังไง

เราสำรวจตรวจสอบภาคตะวันออกให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ
ส่วนพื้นที่ภาคอื่นเป็นยังไงบ้างบอกกันนะฮะ